เช่นเคยนะคะพูดคุยกันหน่อยกับครอบครัวบัวหลวงค่ะ
วันนี้พูดคุยกับคุณปริพันธ์ปริยอุดมทรัพย์
นักวางแผนการลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวง

ผู้อำนวยการส่วนงานค้าตราสารหนี้และหน่วยลงทุน

พูดถึงว่าทำไมนักลงทุนไทยชอบหุ้นโรงไฟฟ้า

ก็กลับมาติดตามข่าวสารเศรษฐกิจด้านการลงทุนนะครับ
ก็มาดูตลาดหุ้นไทยครับวิกเมื่อวานนี้

แล้วก็ถ้ามาดูในปริมาณการซื้อขายก็จะเห็นว่า
นักทุนต่างชาติจากช่วงก่อนเนี่ยเกือบสัปดาห์นะ

เริ่มกลับมาซื้อแล้วเมื่อวานนี้ซื้อสุทธิไป เก้าร้อย กว่าล้าน นะครับครับ อ๋อ
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ขายสุทธิมานี่เป็นกองทุนต่างกองทุนในบ้านเราเอง

อันนี้เชื่อว่ายังมีเม็ดเงินอีกเยอะนะฮะ
เชื่อว่าท่านผู้ชมเองเนี่ยหลายคนก็ยังไม่ได้ซื้อนะ

นะครับก็รีบจับจองซะนะ
หลายคนมองว่าเดี๋ยวปลายปีได้ซื้อของถูก

โอ้แล้วอย่างเราอย่างผมกับกับพี่ปิ๊กเนี่ยอยู่ใน ธุรกิจกองทุนก็จะเห็นว่าครับ
ปีนี้ทั้งปีที่ผ่านมาคนซื้อน้อยนะครับ

คือว่าเดือนธันวานี่คาดว่าจะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของทั้งปี
โอ้โหนะก็อย่าไปรอกระทึกวันสุดท้ายนะ

เริ่มได้แล้วผมว่า เดือนหนึ่งที่เหลือเนี่ยคงไม่ได้ต่างกันเยอะแล้วแหละ ครับ
กันมากแล้วคือการลงทุนเราลงทุนระยะยาวใช่ไหม
ปีปฏิทินเนี่ยนะฮะ ต้นทุนต่างกันนิดหน่อยเนี่ยไม่มีผล

ไม่มีนัยยะ นะครับอันนี้เป็นเรื่องของตลาดหุ้นไทย ซึ่งช่วงนี้ก็ต้องมาตามดูครับว่าจะปรับตัวไปทิศทางไหนต่อไปนะครับ ครับ
แต่ว่าต่าง ประเทศ เมื่อคืนนี้ตลาดหุ้นอเมริกาก็ต้องบอกว่าตัวเลขเศรษฐกิจออกมาไม่ค่อยดีนะครับ ต่างประเทศเป็นไงฮะ

ตามดูครับว่าจะไปต่อไหมนะฮะ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องเทคโนโลยีครับพี่ปิ๊ก โอ้ ครับ
สิ่งหนึ่งที่พูดไม่ได้คือเรื่องของพลังงานที่จะเอามาสร้างเทคโนโลยีต่าง
โอ้ยังกลุ่มไอ้ สี่จุดศูนย์ เนี่ยนะมันก็จะมีทั้งพลังงานสะอาดด้วยถูกไหม
เทคโนโลยีล้วนแต่ใช้ไฟทั้งนั้นเลย

แล้วก็เรื่องของพลังงานเนี่ยถ้ามองในลักษณะนอกเหนือจากอุปกรณ์ต่างๆ

มองในมุมของเศรษฐกิจระหว่างประเทศ
การที่ต่างประเทศจะเข้ามาลงทุนในประเทศไหน

เขาก็ต้องดูแล้วว่าโครงสร้างพื้นฐานดีไหม

น้ำไหลไฟสว่างไหมประเทศนี้
จะไปลงทุนแล้วติดติดขัดขัดดับ
ครับ อย่างนี้เขาก็จะไม่อยากจะมา
ไม่อยากมาแล้วขอไฟง่ายหรือเปล่า

ต้องเสียเวลาเดินสายไฟอะไรยุ่งยากไหม

คือถ้าสะดวกคนก็อยากจะมาลงทุนละ
แน่นอน นะครับแล้วโดยเฉพาะยิ่งเราจะเห็นว่า

นี่ทั้งเมียนมาร์ทั้งมาเลเซีย
ที่เป็นพลังงานน้ำเนี่ยนะฮะเรายังต้องข้ามมาจากนู่นฝั่งของข้ามมา
ซื้อจากลาว ผลิตเองไม่พอใช้
เราไม่พอใช้เพราะว่าบ้านเมืองเราใช้ไฟเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปี
เพราะอย่างนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องมีสำรองไว้หน่อย
แล้วตอนนี้เราก็เห็นว่าถ้าท่านผู้ชมลองตามตลาดหุ้นไทย
เศรษฐกิจไทยไปนะย้อนหลังสัก ห้าถึงสิบ ปี
เราจะเห็นว่าหุ้นกลุ่มที่ทำธุรกิจเรื่องของพลังงานเนี่ยเริ่มมากขึ้นเรื่อยฮะ
มีทั้งลายใหญ่ลายกลางลายเล็กเข้ามามีส่วนร่วมกันเยอะ

ของเก่าเจ๊งไง ครับ นะฮะ ทีนี้เรามาสรุปดูครับว่าหุ้นกลุ่มพลังงานทดแทนหรือโรงไฟฟ้าเนี่ย ครับ
ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยปรับตัวต้องบอกว่าปรับตัวสูงนะฮะ

ครับ นะครับหลายๆตัวลองยกตัวอย่างนะ

แต่ว่าจะมาทำเรื่องของพลังงานความร้อน
เจนใช่ไหมแล้วก็มีทั้งพลังงานทางเลือกอื่นๆด้วย

จี อ่าอันนี้ก็ลูกบางจากอีกที

อันนี้ก็มีทั้งแสงอาทิตย์นะทั้งความร้อน

ทั้งเดิมก็ทำมีทั้งน้ำมงน้ำมันอะไรด้วยนะ
ไบโอ ดีเซล นะ อันนี้ก็มีไบโอ ดีเซลครับผม

ที่ระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์นะครับ
หลายตัวเนี่ยกำไรบวกมาก็โอ้โหตั้งแต่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ

ก็จะเห็นว่าหลายๆบริษัทขนาดใหญ่นะ

เซ็ตเพิ่งจะบวกมาจากจากเดือนสิงหาก็ประมาณ
ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่หลายๆตัวนี่ก็บวกไปเยอะนะครับ
ทีนี้เรามาดูครับว่าทำไมนักลงทุนไทยถึงชอบหุ้นโรงไฟฟ้า
เออทำไมถึงชอบแล้วทำไมราคาถึงหุ้นขึ้นได้ดี

คือไฟฟ้าเนี่ยคือหัวใจของยุค สี่จุดศูนย์ เลย
โอ้โหแน่นอน สี่จุดศูนย์ นี่ทั้งแก๊สเจ็ตต่างๆนานา

อนาคตนี่เดี๋ยวจะมีรถส่วนตัวเป็นไฟฟ้าอีกนะ

ใช้ไฟทั้งนั้นนะครับ เพราะงั้นนี่ก็เป็นความสำคัญนะครับ

เวลาเขา ผลิตไฟฟ้าขายลูกค้าเขาก็คือภาครัฐครับ
โอ้โหเพราะงั้นเนี่ยรายได้ชัวร์สิใช่ไหมค่อนข้างมั่นคงนะครับ
ภาครัฐเนี่ยก็ให้การสนับสนุนด้วยครับ มีการเพิ่ม adder
ใช่ให้แอดเดอร์ให้ราคารับซื้อที่แพงกว่าปกติ
เพราะว่าหลวงต้องการที่จะให้เอกชนระดมทุนตรงนี้
แล้วก็เป็นการประหยัดการลงทุนของภาครัฐนะ

ต้องไปซื้อต่างประเทศหรือแม้กระทั่งลงทุนเองเนี่ย

รายได้ค่าไฟนี่เป็นสัญญานะครับเพราะฉะนั้นมีความมั่นคงสูง
แน่นอน นะครับแล้วก็เวลามั่นคงสูง
รายได้ไม่ผันผวนก็จ่ายปันผลดี
นะครับแล้วก็บริษัทพวกนี้เนี่ยมักจะลงทุนหนักครั้งแรก
เช็ด ถูๆ นะครับ ครับผมหน่อยไป เออนะครับแล้ว รายได้ก็ไล่ได้มาเรื่อยๆไป

แน่นอนว่าหุ้นโรงไฟฟ้าเนี่ยความหลากหลายของผลิตภัณฑ์ต่ำครับ
คือใครจะทำก็ได้ ขอมีเงินทุนไปขออนุญาตผ่านกฎเกณฑ์ต่าง
แต่ก็ต้องดูครับว่าถ้าเราจะลงทุนเราก็ต้องลงทุนกับมืออาชีพนะ
ไอ้พวกโรงเล็กมือสมัครเล่นเข้ามาเดี๋ยวประเดี๋ยวประดาวไป

เพราะว่าเวลาเทคโนโลยีบริษัทใหม่ที่เขาทำทีหลัง
เนี่ยเทคโนโลยีพัฒนาต้นทุนก็ถูกลงเรื่อย ลงเรื่อย
กฎเกณฑ์ของภาครัฐอาจเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคต
และที่สำคัญคือรัฐหนุนเนี่ย มันมีเวลาจำกัดถูกไหม ห้าปีสิบปีสิบห้าปีถ้า หมดแล้วก็หมดเลย อืม โอ้ ครับเกิดหยุดหนุนปุ๊บก็ต้องมา
ขาย ในราคา ถูกๆ อ่า นะครับความมันก็ต้องขายราคาปกติอ่า ครับ
ผลสูงด้วยครับหุ้นกลุ่มพวกนี้เพราะฉะนั้น ถ้า ใช่
ผู้ชมนะครับดูแล้วอยากจะลงทุนในหุ้นกลุ่มพลังงานนะ ครับ

ก่อนจะเริ่มลงทุนนะครับผมช่วงนี้ก็กลับไปที่คุณมิ้นครับผม
ค่ะ ขอบคุณคุณปริพันธ์แล้วก็คุณเสริมศักดิ์ด้วยนะคะ
ต้องบอกเลยว่าตอนนี้น้ำมันหลบไปไฟฟ้ากำลังมาแล้วนะคะ
และถ้าอยากที่จะได้คำแนะนำดี
ก็ต้องติดตาม Econ Index ทุกเช้าแบบนี้แหละค่ะวันนี้